คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยค่ะจากดราม่ากระแสกระหึ่มเลยจากการที่
น้าแอดคาราบาลไปด่าผู้ว่าสุพรรณบุรีกลางเวทีถึงขั้นขึ้นมึงขึ้นกู

โกรธจากการที่ไม่เชิญให้ไม่จ้างไปร้องเพลง
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางฝั่งผู้ว่าเขาออกมาชี้แจงแล้วเนาะว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างเพื่อจะแจ้งความเอาผิดน้าแอด
ล่าสุดน้าแอดคาราบาลบอกขอชี้แจงบ้าง ครับ
กระผมได้ใช้วาจาลบหลู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจากบนเวที
หน้าผู้คนนับพันในคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม ณ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการเข้าใจผิด กระผมได้ฟังคำอธิบายแล้ว
รู้สึกสำนึกผิดมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไป
จึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่าและขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริง
ส่วนเรื่องคดีความผมพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มเลยครับ
ขอบพระคุณครับ อะ หงายการ์ดขอโทษแล้วนะคะ
สำหรับน้าแอดก็เดี๋ยวต้องดูแหละว่าถ้าจะมีการแจ้งความตกลงจะแจ้งไหม
หรือ จะเจรจายังไงหรือจะเป็นแบบไหนต่อไปครับ
แต่ว่าดูท่าก็น่าจะจบลงด้วยดีแล้วมั้งคะ ครับผม

จบศึกเลือดสุพรรณด้วยดีน่าจะดีที่สุดนะครับ นะคะ